นี่ค่ะเกิดขึ้นที่ยะลาเป็นเรื่องสะเทือนใจนะคะ
หญิงตั้งคันท้องแก่ติดโควิด
ทีนี้พอหลังจากคลอดลูกมาได้แล้วเนี่ย
หลังจากนั้นหมอพยายามยื้อชีวิตอยู่ยี่สิบเอ็ดวันหลังจากคลอด
ท้ายที่สุดคนเป็นแม่เสียชีวิตนะคะ
แต่เรื่องสะเทือนใจก็คือก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
พยาบาลเอาโทรศัพท์มานะให้สามีได้คุยกับภรรยา
จนสุดท้ายภรรยาสิ้นลมนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วหลายคนได้ดูข่าวก็บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจเหลือเกิน

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมุสลิมเบตงเนี่ย
นำศพของหญิงที่เสียชีวิตวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ
นำไปฝังตามหลักพิธีทางศาสนาอิสลาม
ที่กูโบบ้านยะรมที่หมู่สามอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
นี่เป็นผู้เสียชีวิตถือว่าเป็นรายที่หกของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ
ทีนี้จากการสอบถามกับสามีของผู้เสียชีวิตคือนายวิทยา
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามีลูกเป็นผู้ชายอายุห้าขวบหนึ่งคน
เป็นผู้หญิงอายุสองขวบหนึ่งคน
แล้วก็ภรรยาติดโควิดตอนที่กำลังตั้งคันลูกคนที่สามใกล้คลอด
บอกว่าช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยนะคะ
ซื้อของกลับมาก็นั่งคุยกันกับภรรยาตามปกติ
ทีนี้หลังจากนั้นช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคม
ภรรยาเริ่มมีอาการเพลียเมื่อยไม่มีแรง
หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมภรรยาเนี่ยมีไข้

แล้วภรรยาก็เช็ดตัวให้ลูกตลอด
ภรรยาเป็นคนเช็ดตัวด้วยตัวเองสักสามวัน
ลูกสาวก็หายไข้แต่ภรรยาไม่หาย
หลังจากนั้นอีกสองวันลูกชายวัยห้าขวบก็ป่วยอีก
ตัวอีกสามวันก็หายเหมือนกันแต่ภรรยาเนี่ยยังไม่หายนะคะ
ทีนี้ต่อมาเย็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเบตงมารับภรรยาที่บ้าน
ที่รถฉุกเฉินมารับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการสวอป
มีการตรวจหาเชื้อโควิดแล้วนะคะ
แล้วพอวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
หมอเนี่ยได้ผ่าคลอดเพื่อเอาเด็กออก อืมครับ
หลังจากผ่าคลอดเสร็จแล้วก็มาอยู่ห้องปกติประมาณสองวัน
ทีนี้สามีบอกว่าได้วีดีโอคอลคุยกับภรรยา

ใช่ค่ะแผลผ่าคลอดก็เริ่มแห้งแล้ว
แต่ทีนี้พอมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยอาการเริ่มแย่ค่ะ
เพราะว่าภรรยาเริ่มหายใจเหนื่อยหอบ

เพราะว่าภรรยาจะต้านเครื่องช่วยหายใจ
หมอบอกว่าตอนนี้อาการของภรรยา
เชื้อมันลามไปถึงปอดแล้ว

ผู้เป็นสามีบอกว่าได้คุยแค่กับหมอนะ
แต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมเข้าไปหาภรรยาได้

แต่ก็ไปรับลูกสาวหลังคลอดแปดวัน
เพื่อเอามาเลี้ยงนะครับเอามาเลี้ยงที่บ้าน
เพราะว่ายังดีที่ลูกยังปลอดภัย
แต่ก็เป็นห่วงภรรยาก็ได้แต่ถามถ่ายอาการจากคุณหมอนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
ช่วงเย็นนะคะประมาณสี่โมงกว่า
ภรรยาเอาโทรศัพท์มาให้วีดีโอคอล

ใช่ค่ะพยาบาลเอาโทรศัพท์มาให้
แล้วก็วางเอาไว้ที่หมอนให้คุยกัน
ซึ่งทางสามีก็บอกกับภรรยาว่าไม่ต้องเป็นห่วงลูก
แล้วที่พูดไปมันไม่มีเสียงตอบกลับจากภรรยาแล้ว
หลังจากนั้นพยาบาลที่ดูแลภรรยา
ก็บอกว่าหัวใจเต้นช้าลงเต้นช้าลงเนี่ยนะคะเริ่มลดลงตั้งแต่ สามสิบ
จนภรรยาจากไปอย่างสงบนะคะ

ภรรยาได้แต่ลืมตาพยักหน้าแต่ภรรยาพูดอะไรไม่ได้ ค่ะ
แล้วก็ทีนี้สามีก็เห็นแบบนั้นแล้วคงแบบไม่ไหว

ตัวสามีเองก็รีบไปดูใจที่โรงพยาบาล
สามีบอกไปถึงก็ไม่ทันการแล้ว

แต่ว่าสิ่งที่ได้วีดีโอคอร์ที่พยาบาลเอาโทรศัพท์
มาให้ภรรยาของเขาวีดีโอคอลถึงสามีเนี่ยนั่นแหละ
คือการเห็นหน้าภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ
ฟังเสียงของผู้เป็นสามีนะครับ

คนไข้คือไม่ไม่รู้สึกตัวไม่ตอบสนองใดๆแล้วนะครับ
แต่ผมมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่เอาไปให้ตั้งแต่ตอนเย็นอีกวันหนึ่ง
ซึ่งอัดเสียงลูกไว้ในโทรศัพท์ ก็เอาไปเปิดแบบ วนลูปครับเป็นเสียงลูกเรียก
เรียกให้เขาตื่นแล้วเขาก็ลืมตาแล้วก็พยาบาลถามอะไรเขาเขาก็พยักหน้า
ก็เขาก็หลับต่อไปนะประมาณตอนเที่ยงนั่นแหละเขาก็หัวใจเต้นเร็ว ความดันตก นะครับความดันตกหมดเลย
นี่ค่ะสามีก็เล่าให้ฟังถึงช่วงเวลาสุดท้าย

มีลูกน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาได้ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะอยู่ตรงหน้าด้วย
สามีก็ต้องรับภาระในการดูแล

แล้วก็ลูกน้อยที่เพิ่งเกิดมา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ
ถามว่าเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาเป็นยังไงบ้าง

คือจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะเด็กที่เพิ่งผ่าคลอดออกมา
น้องปลอดภัยดีแล้วก็ไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะครับ